คุณผู้ชมคะปรับเปลี่ยนอารมณ์กันหน่อยค่ะ
สำหรับศิลปินดูโอในตำนานยุควางเสาของกามิกาเซเลยนะคะ

กลับกันมาเป็นคู่แบบครบเลยนะคะ

หลังจากที่มีการประกาศออกมาไม่ใช่ข่าวเมาส์นะคะข่าวจริง
ชื่อว่ากลับมาให้คิดถึงครั้งหนึ่งก็เกิน
คุณโกรธอะไรปะเนี่ย

เมื่อก่อนคู่นี้สิบกว่าปีที่แล้วนะใครทันดังมากดังทุกเพลง
และช่วงที่แยกวงกันมันมีกระแสดราม่าเยอะ

ทำให้หลังจากประกาศว่ามีงานนี้เกิดขึ้น
ชาวเน็ตก็แซวกันแซวกันขำนะคุณค่ะ
บอกว่าเดี๋ยวจะมีตบกันหลังเวทีหรือเปล่า
ก็ไม่รู้สำหรับโปกับมดนั่นเองนะคะ
โฟเห็นปุ๊บไม่รอช้าค่ะสวนกลับทันควันเลย
บอกว่าถ้าจะตบกันที่ไหนก็ได้
ถ้าจะตบกันจะมารับงานคู่กันทำไมนะคะ นั่นน่ะสิ
ใครที่คิดถึงทั้งคู่นี้นะคะก็ไปจับจองบัตรกันได้
งานเขามีสิ้นเดือนนี้นะจ๊ะไปสนุกสนานร่วมกันนะคะ
กับความน่ารักสดใสยุคแรกของกามิกาเซจ้ะ